มีเด็กนักเรียนชั้นมห้า ห้าคนเพื่อนกันก็พากันไปตกปลา นะฮะ ค่ะ
แล้วก็ระหว่างนั้นพอตกเสร็จปุ๊บก็พากันชวนกันว่ายน้ำ
ยไปไหว้มามีหนึ่งคนหมดแรงจมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนแล้วก็เสียชีวิต
เหตุการณ์นี้ตำรวจสภแม่ท้ากับทางด้านของชุดปฏิบัติการค้นหาแล้วก็กู้ภัยใต้น้ำเนี่ยไป
งมร่างนะเป็นกู้ภัยใต้น้ำของสมาคมกู้ภัยลำปาง
งมร่างของนายคาทาวุฒิไผ่โสภาอายุสิบเก้าปีครับ
นักเรียนชั้นมห้าของโรงเรียนในพื้นที่อำเภอแม่ทะนะครับ
จมหายไปในอ่างเก็บน้ำวังยาครับในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลนาครัวอำเภอแม่ทะที่ลำปาง
กู้ภัยใช้เวลาไม่นานก็ไปจมร่างของผู้ตายคว่ำหน้าอยู่ในน้ำครับ
ใกล้กับสรรอ่างนำร่างขึ้นมาที่ฝั่งแพทย์ก็ชนสูตรเบื้องต้น
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใด
ซึ่งก็ต้องส่งศพนั้นไปชนะสูตรอีกครั้งที่โรงพยาบาลลำปาง
สอบถามเพื่อนที่ไปด้วยชื่อว่านายสุรเชษเขาบอกว่า
ตอนเย็นของเมื่อวานเนี่ยนะเขามากันห้าคนอันนี้เพื่อนครับ
ไปนั่งตกปลากันอยู่ริมอ่างเก็บน้ำดังกล่าว
ต่อมาพากันลงไปเล่นน้ำผู้ตายก็ว่ายน้ำกับเพื่อนสี่ห้าคน
จะไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งซึ่งระยะทางจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นมันห้าสิบเมตรได้
ระหว่างนั้นเนี่ยตัวเพื่อนคนนี้ที่มีชีวิตอยู่เนี่ยไหว้ไม่ไหว
ก็เลยรีบกลับเข้าฝั่งแต่ผู้ตายเนี่ยเขาไหว้ไปข้างหน้า
จ้ำจ้ำไหว้ต่อไหว้ต่อสักพักหนึ่งหมดแรงครับ
จมน้ำหายไปต่อหน้าเพื่อน
ทำยังไงเพื่อนก็หมดแรงเพื่อนก็เข้าฝั่งมาแล้ว
อารมณ์จะไหว้ไปหาเพื่อนก็ไม่ไหวเหมือนกันกลัวจมน้ำเหมือนกันนะฮะ
สุดท้ายก็ต้องไปแจ้งกู้ภัยมาช่วยกันงมค้นหาร่างของเพื่อน
แต่ก็เป็นข่าวร้ายเพราะว่าเพื่อนนั้นเสียชีวิตไปนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์อาของผู้ตายครับนางอุศนีก็เดินทางมาดูร่างของหลาน
ก็เสียใจแหละครับเสียใจมาก แต่ที่มันเสียใจไปมากกว่านั้นก็คือว่า
ที่บ้านเพิ่งจะสูญเสียตาเพิ่งจะจัดงานศพกันไปคุณผู้ชม
แต่เพิ่งจะผ่านไปก็ต้องมาจัดงานศพหลานชายอีกคนนึง
กลายเป็นว่าตอนนี้ครอบครัวต้องสูญเสียทั้งหลานแล้วก็คุณตา
พ่อแม่ของหลานทำใจไม่ได้ร้องไห้ร้องห่มใหญ่เลยครับ
จะสูญเสียพ่อแล้วเหตุการณ์นี้ก็ทำให้สูญเสียลูกชายไปอีกหนึ่งคนนะครับ